ข่าวนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักบินที่เสียงหล่อที่สุดในโลก

เขาจะเป็นใครนั้นไปฟังเสียงเขาก่อนค่ะ
Morning, ladies and gentlemen. This is your first officer speaking. It's my pleasure to welcome you on board. For your safety, please fasten your seatbelt at all time. Ah. วิ หล่อมากคุณจำเขาได้ไหมคุณจำเขาได้หรือเปล่าเชอรี่ยังไงไหนเล่าสิ
นี่คือคุณโจ้เดี๋ยวจะบอกว่าโจ้ไหน
บอกนิดนึงก่อนปกติพวกเราทำตามกฎสายการบินทุกอย่างอยู่แล้วนะ
แล้วพอมาเจอเสียงหล่อแบบนี้นุ่มแบบนี้
ดิฉันรัดเข็มขัดนั่งนิ่งเลยค่ะไม่ไปไหนเลยค่ะ
นี่ภาพขึ้นมาแบบนี้พอจะย้อนความทรงจำกันได้ไหม
ใครที่เป็นแฟนเพลงยุค เก้าสิบ คุ้นหน้าแน่นอน
พี่โจ้ธนรัฐปิ่นเวหาเจ้าของเพลงดังจันทร์ไง
แล้วก็บอกรักในใจแล้วก็อีกมากมายเอาเพลงเขา

เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตาหล่นมาเหมือนฉันบ้างไหม
เออพอจำได้พอจำได้ โจ้นี่หรอ
นี่แหละค่ะโจ้เดียวกันพี่โจ้เล่าให้เราฟังว่าตอนนี้เวลาไปบินนะ

หลายคนบอกว่าคิดถึงเสียงร้องของพี่โจ้จังเลย
กระแสเข้ามาแล้วก็อยากจะเห็นพี่โจ้เนี่ย
คืนสเตจกับเหมือนนักร้องคนอื่นเขาบ้าง
พี่โจ้อย่ามัวแต่บินอยู่บนฟ้าลงมาพื้นล่างบ้างให้เราได้กรี๊ดบ้างนะคะพี่
ถ้าเต็มรูปแบบเนี่ยอาจจะต้องต้องต้องอาจจะคิดว่า เวลามันอาจจะไม่ได้
แต่ว่าลักษณะที่แบบว่านิดๆเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆ
มาประเดี๋ยวประดาวอย่างเงี้ยอ่าผมจริงๆผมก็ก็ พร้อมนะฮะ
คิดถึงทุกคนเหมือนกัน แล้วก็ ยังยังยังคงคิดยังคงมีความเชื่อว่าทุกๆคนก็คงยังคิดถึงเสียงผมเหมือนกัน แค่พูดยังละมุนขนาดนี้ เลย ขอ ข้าวเปล่าเลยค่ะ กลมกล่อมแล้ว ไม่ต้องปรุงอะไร เอาเหรอ เออ กำลัง ดี ละมุน มากเลย เนาะ ฮะเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เออค่ะ แหม ความสามารถเขาดีเหมือนกันนะคุณผู้ชม พี่หิวข้าวหรือเปล่าเดี๋ยวเชอ รี่เออ ใช่